มีชายหนุ่มคนหนึ่งนะฮะอายุสามสิบห้าปีนะครับ
ใช้ มีดเนี่ยนะฮะ กระหน่ำแทงกระหน่ำรัวหมัดนะฮะใส่หน้า
แล้วก็ตามตัวพ่อเลี้ยงจนเสียชีวิตคาบ้านพัก
รูปคนที่อยู่ข้างหลังพี่อุ๋ยที่ยิ้มนั่นเหรอคะ?

แต่เขาอ้างว่าพ่อเลี้ยงเขาจะข่มขืนเขา
เขาเลยต้องป้องกันตัว ต่อยไปก็นำรัวหมัดใส่ไปเนี่ย
คิดว่าพ่อเลี้ยงแค่สลบ ไม่คิดว่าจะตาย ค่ะ
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ในท้องที่สพแม่ทะนะฮะ
หลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้เสียชีวิต
ทางตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ

เป็นบ้านพักที่หมู่ห้าตะบลนาครัวอำเภอแม่ทะนะครับ
แล้วก็คนก่อเหตุก็ถูกคุมตัวไว้ได้นะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อในศักดิ์พลห่วงอายุห้าสิบแปดปีนะครับ
เสียชีวิตจมกองเลือดนี่อันนี้คือผู้ตายนะฮะที่

คือสภาพศพของเขาก็มีร่องรอยการถูกทำร้ายตามร่างกายหลายแห่งนะฮะ
ซี่โครงนี่หักหลายซี่นะมีแผลถูกกัดที่คอ
ที่หูข้างขวาที่เอวด้านซ้ายกับไหล่ซ้ายด้วย

ตามขั้นตอนที่นิติเวชโรงพยาบาลลำปางนะครับ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
คือบ้านเนี่ยไม่มีใครอยู่นะครับบ้านปิดไว้นะครับมีแว่นสายตาตกอยู่อันหนึ่ง
ถ้าเกิดมองเข้าไปด้านใน มีลูกจ้างชั่วคราวของการไฟฟ้าในพื้นที่นะครับ
บอกว่าช่วงเช้าเนี่ยเขากำลังรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าที่ทำงาน
เมื่อวานนี้นะฮะแล้วก็เห็นนายเอกลักษณ์หรือว่าเบนส์อายุสามสิบห้าปี
ที่เป็นลูกเลี้ยงของผู้ตายมาเอาจักรยานสีชมพูที่จอดอยู่ตรงข้ามสำนักงาน
ก่อนที่เบนส์จะบอกว่าพ่อเลี้ยงถูกรถชนเสียชีวิตศพอยู่ในบ้าน
เช้าวันนี้มาบอกเขาอย่างนี้ เขาก็เลยชวนเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยไปดู
ไปถึงเนี่ย เห็นทางนายศักดิ์นะฮะ นอนคว่ำหน้าอยู่ในบ้าน
พยายามไปเรียกเรียกยังไงก็ไม่ฟื้นไม่ตื่นขึ้นมา
ก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบซึ่งก็พบว่าเขาเสียชีวิตแล้ว
มีร่องรอยการถูกทำร้ายด้วยส่วนตัวในเบนส์ที่เดินมา
นี่พ่อเลี้ยงเนี่ยถูกรถชนนะแล้วก็เสียชีวิตอยู่ในบ้านเนี่ย
ก็หายไปจากบ้านเลยอาศัยจังหวะชุลมุนช่วงเนี้ย
เราไปดูไหมว่ามันจะจริงหรือเปล่าก็เลยเข้าไปดู
ก็เห็นสภาพนอนคว่ำหน้าอยู่แล้วก็ให้อีกคนนึงไปเรียก
ปุ๊บแล้วก็จับจับดูก็สภาพศพก็มันแข็งหมดแล้วเนอะ

แล้วผมก็เห็นเลือดมันก็ไม่เยอะนะ
ตอนนั้นเห็นเพื่อที่มันออกตรงหัวนิดนึง
หลังจากนั้นก็เดินออกมาเสร็จปุ๊บก็แจ้งเจ้าที่ตำรวจเลย
มีคุณลุงที่เป็นเพื่อนข้างบ้านของผู้ตายนะครับ
แล้วก็ผู้ก่อเหตุนะฮะชื่อคุณลุงมงคลนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุชาวบ้านเห็นในเบนส์ที่เป็นฝั่งลูกเลี้ยง
เดินอยู่แถวถนนเอะอะโวยวายคนที่สัญจรผ่านไปมา
จนช่วงตีสองคืนที่ผ่านมาได้ยินเสียงคล้ายกับมีคนทุบอะไรบางอย่าง

แล้วเช้าในเบนส์ก็มาบอกชาวบ้านว่าพ่อเลี้ยงถูกรถชนแล้วมานอนเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
เขาก็ไปดูกันเห็นว่าในศักดิ์เนี่ยนอนจมกองเลือดเสียชีวิตจริง
แต่เขาก็เชื่อกันว่าในเบนส์ลูกเลี้ยงต้องมีส่วนทำให้พ่อเลี้ยงตาย
เพราะก่อนหน้านี้เบนส์เคยต่อยเคยทำร้ายพ่อเลี้ยงจนหน้าบวมมาแล้วรอบหนึ่ง
แล้วยังเคยเข้ามาจะทุบจะพังบ้านของตัวของ คุณลุงมงคลที่เล่าให้เราฟังด้วย
ตัวในเบนส์เป็นคนก้าวร้าวนะครับชาวบ้านรู้ดีทั้งหมู่บ้าน

มันอย่างบาดเนี่ยลุงว่าเอีย ลุงก็เตรียมพร้อม

ตั้งมหาลุงก็เจียมพ่อมกะคนแบบนี้

ที่เห็นภาพที่ตำรวจคุมตัวในเบนส์มาเนี่ยไม่ได้
อยู่แถวหน้า มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งบนถนนสายลำปางแม่ทะห่างจากบ้านสิบสี่กิโลเมตรกว่า
มีร่องรอยบาดแผลอยู่ที่ใบหน้าด้วยนะครับ เอาตัวมาสอบสวนสอบปากคำในเบนส์ให้การลักษณะวกวนนะครับ
อ้างว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ยนอนหลับอยู่ในห้องนอน เขาก็มีอาการมึนเมาสุราด้วยนะ
อยู่พ่อเลี้ยงเข้ามาที่ห้องเขามาสวมกอดเขาเนื่องจากคิดว่าเขาเป็นผู้หญิงเพราะว่าเขาเนี่ยผมยาว
เขาเลยต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ป้องกันตัวเขาก็ชกต่อยใส่พ่อเลี้ยงไปเพื่อปกป้องตัวเอง
ตอนนั้นคิดว่าพ่อเลี้ยงแค่สลบไม่ถึงตายสุดท้ายพ่อเลี้ยงตายฮะ
เขาคิดว่าผมเป็นผู้หญิงมั้งครับไว้ผมยาว

แต่ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายเขาด้วยนะครับ
เพราะว่าเขาไม่สามารถชี้แจงได้แล้ว
ในที่เกิดเหตุก็มีแค่คนก่อเหตุกับผู้ตายแค่สองคน
ตำรวจนำตัวในเบนส์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับที่บ้านหลังเกิดเหตุนั่นแหละ

บอกว่าตอนเกิดเหตุตัวเขาก็เมาแล้วก็นอนหลับอยู่
พ่อเลี้ยงก็เข้ามาพยายามจะลวนลามเขา
เขาก็เลยทำร้ายไปเพื่อป้องกันตัวเอง
จนพ่อเลี้ยงเนี่ยเสียชีวิตทำแผนเสร็จ
ตำรวจก็คุมตัวไปสอบปากคำดำเนินคดีเพิ่มเติมต่อที่โรงพักนะครับ
ซึ่งในเบนส์ก็ยังให้การลักษณะแบบเดิมนี่แหละนะครับ
ก็ส่งตัวฝากขังไปนะครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาลูกชายของผู้ตายนะครับ
นี่เป็นลูกแท้เลยนะครับอายุยี่สิบสี่ปีนะครับ
นำศพของพ่อมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดหลายทุ่งนะฮะ
วันนี้ยังไม่มีพิธีสวดนะครับเนื่องจากตรงกับวันพระใหญ่วันมาคบูชา
ลูกชายบอกว่าผู้ก่อเหตุเป็นพี่ชายคนละพ่อกับเขานะครับ
ปกติเนี่ยติดต่อกับพ่ออยู่ตลอดสำหรับเขา
แต่ทีนี้เขาก็สมัครเป็นทหารอยู่ในค่ายที่จังหวัดลำปางได้สิบเดือนแล้ว
สัปดาห์ที่ผ่านมาเขากลับมาเยี่ยมพ่อ
แล้วเมื่อคืนวันเสาร์เนี่ยยังเจอหน้าพ่ออยู่เลย
วันนั้นพ่อบ่นให้ฟังบอกว่าถูกพี่ชายทำร้ายร่างกาย
ซึ่งก็รับปากกับพ่อว่าเดี๋ยวจะไปเคลียร์กับพี่ชายให้นะฮะ
เป็นพี่ชายต่างบีดานะครับมารดาเดียวกัน
ซึ่งเขาไม่คิดว่า พี่ชายเขาเนี่ยจะกล้าทำร้ายพ่อจนถึงขั้นเสียชีวิตแบบนี้
คือถ้าเกิดว่ารู้ว่าตัวพ่อกับพี่ชายทะเลาะกันขนาดนี้เนี่ย
ถ้าเขาเจอเขาจะเคลียร์ไปเลยเขาไม่คิดว่าจะทะเลาะกันหนักขนาดนี้
วันนั้นเขาก็กลับค่ายทหารไปก่อนค่ะ
จนกระทั่งป้าโทรมาบอกอะบอกว่าอ้าวพ่อถูกพี่ชายทำร้ายเสียชีวิตแล้ว
ก่อนก็ดีอยู่นะครับแต่หลังพักมา คือแบบไม่ค่อยดีครับแบบ นิสัยไม่ได้ครับ
แบบนิสัยไม่ดีแล้วครับตอนแรกก็ไม่น่าคิดนะครับ
แต่นึกไม่ถึงนะครับว่าจะทำถึงขนาดนี้ครับยังตกใจอยู่ครับ
ก็โกรธอยู่นะครับแต่ให้ทำไงได้ครับ ก็เป็นพี่ชายนะครับ
แต่แบบ ถ้าหากถามว่าให้อภัยไหมก็ถ้าหากพี่ชายสำนึกผิดก็ให้อภัยอยู่ครับ นี่ฮะ เบื้องต้นนะครับทางลูกชายจะตั้งสวดบำเพ็ญกุศลศพของพ่อสามคืนนะครับแล้วจะฌาปนกิจวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ